ดูอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับรกแมวกันบ้าง
เหตุก็คือว่ามีแมวตัวหนึ่งเนี่ยมันหนีเข้าไปในรถคันหนึ่งแล้วไปคลอดลูก
แล้วสุดท้ายมันทิ้งรกเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ว่ากันว่ารกนี้แหละจะให้โชคกับเรา
ออกมาแล้วค่ะตัวเล็กตัวน้อยไงเห็นไหมเออแล้วแม่
แมวมันก็มองคนถ่ายคลิปใหญ่เลยนะ

คือแมวตัวนี้เป็นแมวจรจัดนะคุณนะ

มันคือโรคที่ทิ้งเอาไว้ให้เจ้าของบ้าน

คือปกติเวลาที่แมวคลอดลูกเนี่ย
มันจะต้องกินรกเข้าไปด้วยถูกไหมคุณ

แล้วเจ้าของบ้านก็เลยเชื่อว่ารกแมวนี่แหละ
น่าจะเป็นของมงคลที่แมวมันทิ้งเอาไว้
ก็เลยเก็บเอาไว้เผื่อว่าจะโชคดีนะคะ
แล้วก็มองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่
เป็นความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้

ให้ลูกแมวตัวนี้ปลอดภัย

ส่วนใครอยากจะไปดูความคืบหน้าของลูกแมว
เอาจริงนะถ้ามันลกก็กวาดเก็บหน่อย

ถ้ามันลกมากเดี๋ยวงูมันเข้ามาซ่อน คนละรก
เป็นเรื่องของโรคมันที่อยู่ในคัน

สังเกตว่าเลี้ยงแมวทีไรลกทุกที